ว่าให้เลือกนะระหว่างเสริมสวยเสริมหล่อกับท้องหิว
เป็นคุณผู้ชมจะเลือกอะไรก่อน
ขอเสริมสวยเสริมหล่อก่อนหรือขอเอาให้ท้องอิ่มก่อน
พี่เนี่ยเพราะว่าพี่หน้าตาดีอยู่แล้วพี่ขอให้ท้อง

พี่หน้าตาดีอยู่แล้ว
พี่ขอให้ท้องอิ่มก่อนน้ำแข็งน้ำแข็งหัวเราะใหญ่นะลูก
ท้องอิ่มก่อน ของดอมของดอม เออ
ไม่น่าฟังคำตอบพี่เบิร์ต เสียเวลาชีวิตจริงๆ
งั้นไปอ่านข่าวเลยไหมคุณผู้ชม
คือจะบอกว่ายังไงรู้ไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
น้องผู้หญิงคนนี้ก็เข้าใจแหละว่าแบบน้องอยากสวย
น้องอาจจะไปยืดผมยืดผมให้ผมแบบตรงเนี่ยค่ะ
นานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง

เขาตัดสินใจว่าขอสวยก่อนละกัน
แล้วสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นในร้านลองดูค่ะ
ข้างหลังเลย

ไม่ได้ลื่นหรอกคือตัวเองวืบแบบเหมือนกับลงไปเลย

แล้วหิวมากดูสิหน้ามืดเป็นลมไปเลยแบบนี้ค่ะ
แล้วมันต้องใช้เวลานานเวลาที่ยืดผม
ใครที่เคยยืดผมก็จะรู้ไม่ใช่แค่ยืดผมอย่างเดียวนะ
ทำเคมีต่างจะทำสีจะดัดจะไฮไลท์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
แต่เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่น้องเขาลุกขึ้นจากเก้าอี้
นี่คือเขาทำผมไปแล้วสักสองชั่วโมงนะ
น้องเริ่มแบบกระสับกระส่ายแล้ว แล้วก็บอกช่างว่าแบบ ครับ

แต่พอน้องลุกไปแป๊บนึงเดินได้ไม่กี่ก้าวเอง

และไอ้ที่เสียงได้ยินเสียงดังน่ะหัวน้องไปชนกับตู้ในร้านนะ

เห็นน้องแบบเป็นลมแบบนี้ใช่ไหมเอาน้ำแดงมาให้ดื่ม
ให้กินอะไรหวานก่อนเอายาดมมาให้ดมก่อน
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟัง
คือร้านนี้เป็นร้านอยู่ในอำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช
คือเขาบอกว่าก่อนจะยืดผม
เจ้าของร้านก็ถามลูกค้าแล้วนะว่า
น้องคะน้องมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า

ทีนี้สุดท้ายเจ้าของร้านเห็นอาการน้องแบบนี้
ก็เลยถามไงว่าหนูหนูกินข้าวมาหรือเปล่าลูก

ทีนี้ค่ะก็เลยรู้เลยว่าเป็นลมแบบนี้ไม่ได้กินข้าวแน่

ทีนี้พอพ่อกับแม่ของน้องเอาข้าวมาให้ลูกสาวได้ทาน
แป๊บนึงอาการน้องก็กลับมาดีขึ้น
อาการหน้ามืดก็หายไปแล้วทีนี้ก็ทำผมต่อนะ

ทีนี้พอได้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมอย่ามองเป็นเรื่องเล่น
นะเจ้าของร้านก็ฝากเตือนมาด้วย
เดี๋ยวลองฟังเจ้าของร้านเขาเตือนหน่อยละกันค่ะ
ลูกค้าทุกท่านนะคะก่อนที่จะมาเข้าทำมาทำผม
เคมีเป็น เป็นสารเคมีที่ทำให้แบบ

ถ้าคำว่าเคมีเนี่ยคือใช้เวลาหมด อย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง

ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แบบเออจะสวยก็สวยตอนไหนก็ได้นะคะ

ทานอาหารเครื่องดื่มอะไรมาให้เรียบร้อยเลย
เพราะเราต้องนั่งกันนานนั่งกันยาวนะคะ

ชอบคำที่คุณพี่เจ้าของร้านเตือน

ครับก็อยากถามพี่น้ำแข็งเลยเวลาไปดัดผมไปทำผม

มันมีผล มีผลมาก อ่า
ตอนที่ตอนท้องน้ำแข็งเคยไปทำสีด้วยนะ

ในตลอดอายุการตั้งคันเก้าเดือนเนี่ยนะ

แล้วตอนทำเคมีต้องใส่แมสแบบสองชั้น
อันนี้เรื่องเคมีมันก็มีผลด้วยประกอบกับไม่ได้ทานข้าวมา

แล้วนั่งทำทั้งสี่ชั่วโมง คือผู้หญิงผมยาวเนี่ยบางทีอาจจะหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนยืดด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ใช่
ยืดเสร็จก็ต้องมาใส่ครีมรักษาบำรุงอยู่อีกใช่ไหม
ใช้เวลานาน ผมยาวขนาดนี้จะมัดใจคุณผู้ชมให้อยู่หน้าจอของเราได้ตลอด
หรือเปล่าคะเนี่ย เออ สบาย สวยจนจบรายการ